แต่ว่าสภาพอากาศหนาวแบบนี้

มันก็จะส่งผลดีต่อเกษตรกรไทย
เพราะว่าบรรดาผลผลิตมันก็จะออกเยอะ
แล้วก็ทำให้ขายรายได้ดีด้วยนะคะ
อย่างเช่นมะเขือเทศ

โอ้โหนี่ถ้าเจอมะขามเทศก็ต้องยกมือไหว้สิ
แล้วถ้าเกิดเป็นมันเทศล่ะคะคุณ

เอาไปดูผลผลิตจากมะเขือเทศกันหน่อยค่ะ

อกดีขนาดไหนในช่วงอากาศหนาวแบบนี้
เขาบอกว่าเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ช่วงเจ็ดโมงเนี่ยนะคะ

อุณหภูมิพื้นราบลดลงจากวันที่ห้าอีกหนึ่งองศาเซลเซียส
อยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น

ถ้าสำหรับคนไทยผมว่า สิบ สิบสอง

ถูกต้องค่ะด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นยาวนาน
ก็เลยส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศริมแม่น้ำโขง
เพราะว่าทำให้ลำต้นสมบูรณ์ออกดอก
ติดผลดีผลดกและมีน้ำหนักมาก
คุณผู้ชมดูสิครับมันพอไปดูใกล้มันใหญ่พอกับลูกแอปเปิ้ลเลย
ใช่เป็นมะเขือเทศแบบที่มีขนาดใหญ่อิ่มเต่งมากเลยนะคะ
แล้วก็คาดว่าปีนี้เกษตรกรจะได้ผลผลิตมากขึ้น
แล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นตามมาด้วยนั่นเอง
จากการคาดคณีนะที่บึงกาลมีพื้นที่ปลูกกว่า ห้าพัน ไร่
เขือเทศจึงถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งชนิดของจังหวัดเลยนะคะ
ขายส่งโรงงานแล้วก็ขายส่งไปยังจังหวัดต่างด้วย
รวมทั้งมีพ่อค้าแม่ค้าจากกรุงเทพมารับซื้อถึงที่เลย
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรไทยในจังหวัดบึงกาลด้วย
ผลผลิตงอกงามสมบูรณ์
ลูกเบอร์เริ่มเทิมใหญ่จริงนะครับไปขายน่าจะได้ราคา
สีแดงสดเลยนะคะบางทีพืชบางชนิดเขาก็ชอบอากาศหนาวเหมือนกัน